ไปดูที่สมุทรสาครนะฮะบริเวณฟุตบาทหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่ง
มันเป็นแถบขาวแดงห้ามจอดห้ามจอด
แต่มันมีผู้ชายคนหนึ่งเอาสีไปพ่นให้มันเป็นสีขาวดำ
คือจอดได้ชั่วคราว เหรอเอาแบบนั้นเลยเหรอคะ ถูกต้อง
แล้วมันก็มีภาพปรากฏขึ้นมาแน่นอนนะฮะทางแขวงการทางแจ้งความจับ
แต่ว่าเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวบอกว่าไม่รู้จักกับชายคนนี้นะ
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับร้านนะครับเพราะว่าเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นจากที่มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่ง
โพสต์ภาพผู้ชายคนนี้กำลังนำสีสเปรย์กระป๋องสีดำไปพ่นทับฟุตบาทขาวแดงให้เป็นขาวดำ
นี่ฮะกำลังขมักเขม่นอยู่ทีเดียวนะฮะอยู่ที่บริเวณริมถนนเอกชัย
ตำบลโคกขามอำเภอเมืองสมุทรสาครพร้อมระบุข้อความว่า
ร้านก๋วยเตี๋ยวได้นำสีไปเปลี่ยนฟุตบาท
เพื่อให้ลูกค้าไปจอดได้จนกลายเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม
ว่าเอ๊ะทำไมร้านถึงทำได้เองเลยเหรอ

เออนะฮะทีนี้หลังจากมีการแชร์ภาพไปในโซเชียลโอ้โหมีคนแชร์เยอะมีคนคอมเมนต์เยอะล่า
สุดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็คือแขวงการทางนะเป็นแขวงทางหลวงสมุทรสาครครับนะลงพื้นที่เลยไปตรวจสอบนะฮะโดยนายบรรยงยอดแก้วหัวหน้าหมวดทางหลวงเศรษฐกิจแขวงทางหลวงสมุทรสาครกรมทางหลวง
บอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ยพบว่ามีการกระทำผิดจริง
ซึ่งจากการสอบถามเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่อยู่ตรงนี้ปฏิเสธ
ยืนยันว่าไม่ได้เป็นพนักงานของร้าน
แขวงการทางเองก็เลยต้องรวบรวมหลักฐาน
แจ้งความดำเนินคดีกับคนที่กระทำความผิด

ก็มีการนำภาพคนนี้นะให้กับพนักงานสอบสวน

ห้ามมีให้ผู้ใดทำให้เสียหายทำลายซ่อนเร้นเปลี่ยนแปลงขีดเขียนเคลื่อนย้าย
มีโทษนะคุณผู้ชมโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
แล้วก็ฝากเตือนไปยังประชาชนด้วยนะครับ
โดยเฉพาะร้านค้าต่างๆอย่าหัวหมอนะ อย่าทำแบบนี้เพราะว่าการทำแบบนี้เข้าข่ายมีความผิดอาญาด้วยนะครับ
ฐานทำให้เสียทรัพย์โทษจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
เขาก็ไปทาสีเป็นสีแดงกลับไปเหมือนเดิมคือมันเป็นช่วงทางโค้งพอดีมันก็ไม่ควรจะเป็นขาวดำอยู่แล้ว
มันอันตรายค่ะเพราะว่าเวลารถจะเลี้ยวเนี่ยมีสิทธิ์ชนได้ถ้าเกิดคุณไปจอดสมมุติถ้ามีคนไปทำเป็นขาวดำ
คุณไปจอดชั่วคราวจังหวะคุณจะเปิดประตูขึ้นรถคนจะเลี้ยวซ้ายเกิดอะไรขึ้นล่ะ

มันไม่ใช่เรื่องเล่นนะคะเพราะว่าเขาก็ต้องคิดมาแล้วแหละว่าตรงไหนที่มันจอดได้และตรงไหนที่มันห้ามจอด